คุณผู้ชมคะวันนี้ตำรวจกองปราบร่วมกับตำรวจภูทรภาคสองนะคะ
ได้นำหมายจับไปแล้วก็ไปขอตรวจค้นค่ะที่นี่ค่ะ
ที่คฤหาสหรูของหลงจู้สมชายนายสมชายจุติกิจเดชา
ที่อำเภอเมืองระยองที่ต้องเอาบันไดพาด
แล้วก็จะต้องปีนข้ามกำแพงไปเนี่ยนะคะคือเจ้าหน้าที่ต้องปิดล้อมบ้านเอาไว้ก่อน
ป้องกันการหลบหนีกดกริ่งขอตรวจค้นแต่ไม่มีใครเปิดประตูค่ะ
ไม่มีคนเปิดก็เลยต้องปีนเข้าไปแบบนี้นะคะ
เจอตัวค่ะเจอตัวหลงจู้สมชายค่ะก็เลยแสดงหมายจับนะคะ
หมายจับสารอาญาคดีจ้างวานฆ่านายประทุมสะอาดนักอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่แอบถ่ายรูปบ่อนในเมืองพัทยาไปร้องเรียนเมื่อปี สองพันห้า
นี่ค่ะนี่ก็เข้าไปด้านในบ้านแล้วนะคะ ครับ
นายธนาจุติกิจเดชาอายุยี่สิบหกปีลูกชายกับญาติก็มีหมายจับเหมือนกัน
แต่เป็นในส่วนของข้อหาจัดให้มีการเล่นพนันและร่วมกันฟอกเงิน
ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็รับทราบหมายจับนะคะ
ตำรวจก็ขอตรวจค้นภายในบ้านตามหมายค่ะ
ตำรวจคุมตัวหลงจู้สมชายกับเครือญาติ
ซึ่งก็มีน้องชายมีลูกสะพ้ายด้วยเนี่ยนะคะ
ไปสอบสวนที่กองบังคับการปราบรามกรุงเทพ
ทันทีที่ไปถึงนักข่าวก็พยายามจะถาม
ว่าเกี่ยวข้องกับคดีจ้างวานฆ่าจริงไหม
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
หลงจู้สมชายใส่หัวอย่างเดียวนะคะ
ก็มีการแยกสอบปากคำนะคะ
เบื้องต้นนายสมชายหรือหลงจู้สมชาย
ก็ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวกับการจ้างวานค่าวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ชื่อว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของบ่อนคู่แข่งฝ่ายตรงกันข้ามนะคะ

ก็ได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับการจับกลุ่มนี้นะคะ

พยายามจะเข้ามาฟังด้วยตำรวจไม่อนุญาต
เจ้าตัวอ้างว่าจะมาให้ข้อมูล
หลงจู้สมชายเนี่ยผัวพันกับเว็บพนันออนไลน์

นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ทางตำรวจที่แถลงข่าวนะครับบอกว่านี่คือปฏิบัติการยุทธการ
นุมานดับบุรพานะครับตำรวจกองปราบสนที่กำลังกับ
ภูทรภาคสองนะฮะตำรวจน้ำด้วยนะครับ
ตรวจค้นยี่สิบจุดในสี่จังหวัดนะฮะระยองจันทบุรีชนบุรี
แล้วก็กรุงเทพด้วยนะครับเป็นเครือข่ายของหลงจู้สมชายทั้งหมด
แต่เป้าหมายก็คือบ้านของนายสมชายบ้านหลังนี้นะฮะ
คือภาพมันจะคุ้นหน่อยก่อนหน้านี้เมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ย
สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกสี่เนี่ยฮะหลงจู้สมชายเพิ่งเคยถูกจับ
คดีบ่อนพนันกับฟอกเงินที่บ้านเนี่ยตำรวจก็มาที่บ้านตอนนั้นนะฮะ
แล้วก็ได้ประกันตัวนะครับแต่ต้องติดกำไรอีเอ็มนะ
ประกันตัวมานะครับเมื่อยี่สิบห้ามีนาคมนะครับ
ท่านผู้ชมครับทางตำรวจเนี่ยบอกว่านายสมชายเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
คดีจ้างวานฆ่านายประทุมที่เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ตอนนั้นนายประทุมเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตยี่สิบแปดกรกฎาคมปีหกสาม
นี่คือภาพวันนั้นนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุ
นายมณัฐถูกยิงเสียชีวิต นายประทุมถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจจับผู้ต้องหาได้สองคนคือนายมณัฐกับนายนิพนธ์
กับผู้ตายแต่ญาติไม่ปักใจเชื่อ
ไปร้องขอความเป็นธรรมกับพบตร.
พอเชื่อว่าปมสังหารเนี่ยมันต้องมาจากเรื่องการที่
นายปฐุมเนี่ยเขาแอบเข้าไปถ่ายรูปบ่อนพนัน
เมืองพัทยาได้ตำรวจขยายผลต่อไปจับ
ถาวรคนดูแลบ่อนพนันที่พัทยานะฮะแล้วก็เป็นคนจ้างมือปืนไปยิง
นายประทุมนะครับ ขยายผลต่อจนรู้ว่าบ่อนแห่งนี้
มีนายสมชายหรือว่าหลงจู้สมชายเป็นเจ้าของบ่อน ค่ะ
ก็เลยนำมาสู่การออกหมายจับในข้อหาจ้างวานฆ่านายประทุม
แล้ววันนี้ตำรวจก็นำหมายสารเนี่ยไปควบคุมตัวที่บ้าน
มูลเหตุจูงใจก็คือการโกรธแค้นที่นายปฐุมเขาแอบเข้าไปถ่ายรูปบ่อน
บ่อนพัทยาจนบ่อนถูกปิด ส่วนการจับนายธนาลูกชายนายสมชายเนี่ย
รวมทั้งเครือญาติต่างลูกน้องต่างเนี่ย
ข้อหาก็คือจัดให้มีการเล่นพนันและร่วมกันฟอกเงินนะครับ
คือเปิดบ่อนพนันเล่นพนันแล้วก็ยังฟอกเงินเปิดบริษัทอสังหา
ทำธุรกิจที่ดินลงทุนบิตคอยน์นะทองคำซื้อปืนซื้อเรือต่าง
เยอะแยะมาโอ้โหเต็มไปหมดนะฮะแล้วก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ย
ตอนนี้เอาไปซื้อทรัพย์สินเยอะแยะอายัดเอาไว้นะครับ
อย่างเรือยอร์ชรถยนต์อีกสี่คันนะครับทรัพย์สินอื่นอื่นอีก
ร้อยกว่ารายการมูลค่านะฮะที่ตำรวจแถลงวันนี้นะครับ
แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ แล้วก็ยังมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์
หมู่บ้านจัดสรรที่นายสมชายกับลูกชายเป็นกรรมการบริษัทด้วย
ซึ่งบริษัทเหล่านี้พบว่ามีเงินจากธุรกิจการพนันเนี่ยโอนเข้ามา
ก็เป็นลักษณะของการฟอกเงินนะครับ หลงจู้สมชายก็
สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถูกจับคดีบ่อนพนันกับฟอกเงินมาแล้วนะฮะ
ก็อย่างที่บอกนะฮะได้ประกันตัวมาแต่ต้องติดกำไรอีเอ็ม
แต่วันนี้ก็ถูกจับอีกหนึ่งคดีนะครับ